วันนี้หลากหลายเรื่องราวที่ต้องพูดคุยกัน
ผมขอยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของทั้งชาวบ้านและ
ของพระด้วย เ พราะว่าที่ศรีสะเกษมีโจรนะฮะเข้าไปยิงถล่มวัด เพราะว่าปัญหาในเรื่องของการเข้าไปลักลอบเอาไม้พยุงภายในวัดเนี่ยแหละครับ จนกลายเป็นปัญหาและตอนนี้โอ้โห ถ้าพาดหัวไปแบบนี้เรื่องอะไรคะ
ว่าโจรยิงถล่มวัดคนตกใจทำอย่าง นี้ กับวัดกับพระได้อย่างไรนะฮะเดี๋ยว เรามาตรวจสอบเรื่องนี้กันด้วยนะครับ ใช่ ค่ะ อืมเท่านั้นไม่พอค่ะสุภาพสตรีจ๋า คุณผู้หญิงทั้งหลาย ได้เห็น ข่าวนี้เนี่ยบอกว่าทาแป้งเด็ก ที่บริเวณอวัยวะแล้วครับทำไม จ๊ะ ครับ อืม
ต้องบอกด้วยว่าเป็นอวัยวะเพศ อาจจะเสี่ยง ต่อการเกิดมะเร็ง รังไข่คุณ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้เนี่ย พอมีการแชร์ออกไปเขา คุณ จุดซ่อนเร้นเนี่ยเหรอ เอาเหรอ ครับ
หรือว่ามีการออกมาเตือนแบบนี้สาวหลายคนตกใจสิคุณ
ตกใจสิคุณแป้งเด็กทำไมทาไม่ได้

ก็น่าจะดูอ่อนวัยทาเด็กได้ทำไมทาฉันไม่ได้
เรื่องนี้ต้องมีการสอบถามมีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ดังนั้นวันนี้พลาดไม่ได้นะคะ ติดตามได้ในรายการรถปลดทุกข์ค่ะ

เราก็จะนำเสนอเรื่องราวของโรงพยาบาลอุ้มผางที่จังหวัดตาก
หลังจากที่โลกโซเชียลมีการเผยแพร่ทั้งภาพ
แล้วก็ความเดือดร้อนของโรงพยาบาลออกมา
ทีนี้ข้อมูลที่เผยแพร่ออกมานั้นเราทั้งต้องหาต้นตอน
และต้องดูว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ
ถ้าคุณผู้ชมได้ดูภาพในโลกโซเชียลที่เขาเผยแพร่ออกมา
คุณผู้ชมก็จะตกใจโรงพยาบาลถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละคุณเทปกาวที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ
สีขาวเอามาพันที่แขนพันที่มือ

แต่เป็นแค่เทปกาวธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับ
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขามีการโพสต์ภาพกรณีที่
โรงพยาบาลอุ้มผางตำบลอุ้มผางจังหวัดตาก
เพราะบอกว่าตอนนี้ขาดแคลนจนต้องใช้เทปกาวปิดแผลคนไข้

ต้องปูเสือนอนตามพื้นโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เรื่องนี้นายแพทย์วรวิทย์ตันติวัฒนทรัพย์
หรือว่าหมอตุ๋ยซึ่งเป็นผู้มนวยการของโรงพยาบาลอุ้มผาง
ทีมข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์มาเหมือนกัน
บอกว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้ขาดแคลนอุปกรณ์การแพทย์ตามที่เป็นข่าวเลย
เพราะทางโรงพยาบาลได้รับการบริจาคจากภาคเอกชนและผู้ใจบุญจำนวนมาก
ในเรื่องของการบริจาคเงินจ้างพนักงานสุขศาลา
บริจาคเงินซื้อยาที่ผู้ป่วยนั้นจำเป็นต้องใช้
รวมถึงบริจาคเครื่องมือการแพทย์
และเงินช่วยเหลือในงานสาธารณสุขที่จำเป็นอีกจำนวนมากนะครับ
มาดูเรื่องของหนี้สินที่โรงพยาบาลมีอยู่จำนวนกว่า ห้าสิบ ล้านบาทกันบ้างนะคะ
ก็มาจากสาเหตุที่โรงพยาบาลได้นำมาเป็นค่าใช้จ่ายสังคมสงเคราะห์
ค่ารักษาสำหรับคนไร้สัญชาติยากจน

ซึ่งเป็นคนไร้สิทธิ์จากโครงการประกันสุขภาพ
แล้วก็ไม่มีบัตรประชาชนในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาค่ะ
ดังนั้นก็ทำให้สถานะการเงินของโรงพยาบาลวิกฤต
ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะทางกระทรวงสาธารณสุข

ก็ให้การช่วยเหลือจนตอนนี้นะคะคุณผู้ชม
หนี้สินต่างลดลงมาจาก ห้าสิบ กว่าล้านบาท
เหลืออยู่ประมาณสิบล้านบาท
แต่ก็ยอมรับนะคะว่าขาดแคลนเตียงสำหรับผู้ป่วยจริง

มีเตียงตามมาตรฐานอยู่เพียงหกสิบเตียงเท่านั้นค่ะ
แต่จำนวนผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษา
มากกว่าจำนวนเตียงหกสิบเตียง
ก็เลยทำให้ผู้ป่วยต้องนอนตามพื้นโรงพยาบาลแบบภาพที่เห็นนะคะ
ครับล่าสุดหมอตุ๋ยยังต้องเดินทางไปดูโรงพยาบาลวังเจ้า

ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพยาบาลก็ทราบกันดีว่า
ตุ๋ยเองก็จะแบ่งเงินเดือนส่วนหนึ่ง
ไปเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับคนไร้สัญชาติ
แล้วก็คนยากจนอีกด้วยนะครับ
นี่คือข้อมูลล่าสุดจากทีมข่าวของเรา

ที่มาของสิ่งที่โพสต์ในโลกโซเชียล

สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเป็นคนโพสต์เอง
อันนี้ตรวจสอบไปมาจริงหรือไม่อย่างไร
อ๋ออันนี้ก็สั้นก็คือจริงนะครับ
แต่ว่าน้องคนที่เขาโพสต์เนี่ยนะครับเขาก็มีเจตนาดี
แต่ว่าน้องเขาเพิ่งมาฝึกงาน
แล้วเขาก็ อาจจะไม่เข้าใจว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอืม
แล้วก็เป็นที่เราก็ทำมาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนไข้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ ครับ
พอชี้แจงหน่อยเรื่องของเทปกาวที่มาพันอย่างนี้

เพราะคนในโลกโซเชียลวิจารณ์กันเยอะมากเรื่องนี้ฮะ

จริงแล้วการ ให้น้ำเกลือเด็ก
หรือจะให้เลือดหรือจะให้สารน้ำเนี่ยทั้งหลายเนี่ย
ต้องเข้าทางเลือดหลอดเลือดดำเนี่ยนะครับ ครับ

แล้วก็หลังจากแทงเข็มเข้าไปแล้ว
เนี่ยนะครับที่เด็กเนี่ยถ้าเด็กเนี่ยเส้นเลือดจะเล็กและหายาก
เพราะเนี่ยนะครับเด็กแล้วเด็กก็จะเราจะคุมเด็กไม่ค่อยได้
เพราะเด็กอาจจะดิ้นเพราะเด็กขวบเดียวสองขวบอะไรแบบนี้

ครับ ดังนั้นเนี่ยเส้นเลือดที่เราให้เนี่ยจะเป็นให้บริเวณหลังหลังมือนะครับ
ซึ่งพอเด็กงอมือหรืองอไปทางไหนก็ตามเนี่ย
น้ำเกลือก็อาจจะหรือเลือดอาจจะไม่ไหล
อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการมัด

เอาไม้เนี่ยครับดามไปถึงปลายนิ้วปลายนิ้ว ปลายปลายปลายนิ้วปลายนิ้วกลางใช่ไหมครับครับ
แล้วก็ให้เลยข้อมือเข้ามาจนถึงด้านใน

เพราะว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้ผ้าพันล่ะใช้
ต้องใช้อันนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าอุปกรณ์ไม่มีแล้วอะไรอย่างนี้ฮะ

จริงๆมันเป็นวัสดุอะไรก็ได้ครับที่ ได้บรรลุวัตถุประสงค์ก็คือ ครับ
เราต้องการดามให้เด็กเนี่ยไม่ไม่ไม่กระเยื่อนตรงที่จุดจุดที่ให้น้ำเกลือ
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแทนน้ำเกลือเด็กใหม่เด็กก็จะเจ็บอีก
ก็ยิ่งร้องเนี่ยก็ไม่ค่อยความร่วมมือในการรักษา

ใช้ได้ครับไม่เป็นไรครับเราก็ ใช้ มาตั้งเป็นยี่สิบปีแล้วอืม ครับ
แล้วก็ไม่ใช่โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลเดียวโรงพยาบาลอื่นๆทั่วไปเยอะแยะเลยครับ
ที่เขาใช้แบบนี้เพราะมันคือแค่ดามเฉยๆมันไม่ได้ไปปิดที่แผล
ปิดที่แผลตรงที่เข็มให้ถ้าจะปิดที่แผลตรงที่เข็มให้เนี่ย
ใช้ผ้าก๊อตแล้วก็มันมีเทปเฉพาะของเขา
นะครับ ก็จะมาปิดทับอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นไปตามมาตรฐานครับอืมครับ ค่ะ
ไม่ เป็นไรครับผมคิดว่า ทำได้ครับมันแค่ดามเฉย ครับอ๋อ

อีกมือสิครับเดี๋ยวผมพูดถึงอีกมืออีกมือ

เพื่อเด็กจะได้ไม่ไปแกะไม่ไปแกะน้ำเกลืออย่างนี้ครับ
เพื่อเขาจะไม่ต้องถูกแทงน้ำเกลือใหม่

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเตียงที่บอกว่าตอนนี้ หกสิบ เตียง
แต่ก็ไม่พอต้องมีการไปนอนที่พื้น
เรื่องตรงนี้นี่ทางหมอตุ๋ยจะชี้แจงยังไงคะ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับจริงเตียงโรงพยาบาลเนี่ยครับ
เตียงเตียงโรงพยาบาลรัฐเนี่ยนะครับ มันจะถูกใช้เต็มหมดอยู่แล้ว

พื้นที่อำเภออุ้มผางเนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่มีป่าเยอะ
แล้วก็มีโรคประจำถิ่นเป็นโรคติดเชื้อ
ครับ โรคติดเชื้อเนี่ยที่เราเป็นหนักก็คือมาลาเรีย
เป็นไข้เลือดสัตว์ใหญ่ ไข้ไทฟัสเนี่ยนะครับ
หรือโรคติดเชื้ออื่นแล้วก็มีเยอะนะครับนะแต่มันเป็นฤดูกาล

แล้วก็มันเป็นโรคที่แพร่กระจายคนอื่นได้ แต่ก็ป้องกันได้

ทำไมคนในเมืองถึงไม่เป็นล่ะครับเพราะว่าปัจจัยในการป้องกันมีอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับก็เลยอย่างเราไม่เป็นอหิวาเพราะอะไรเพราะเรากินอาหารที่สะอาด
ไม่ได้ค้างมื้ออะไรแบบเนี้ยแต่ชาวบ้านก็ไม่เป็นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลักการของการรักษาโรค
หรือการการแพทย์การสาธารณสุขที่ดีก็คือการป้องกันใช่ไหมครับ
ไม่ให้เป็นนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างว่า
มาลาเรียและไข้เลือดสัตว์ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้
เราขยายสถานบริการไปตามหมู่บ้าน
ไข้ก็เป็นแล้วก็รักษาที่บ้านได้
เลย เพราะเนี่ยยุงก้นปล่องที่กัดเขาเนี่ย อืมครับ
เมื่อคนไข้เป็นมาลาเรียวันเดียววันแรกนะครับ
แล้วไปเจาะเลือดที่สถานบริการที่ใกล้บ้านที่สุขศาลา
หรือรพสตอะไรก็ตามในเครือข่ายของเราเนี่ยนะครับ เขาก็ได้รับการรักษาทันทีเพราะยุงก้น

แต่คนไข้ที่หนักใช่ไหมครับก็จะส่งเข้ามารักษาที่โรงพยาบาล

เท่ากับฤดูการนี้จะมีผู้ป่วยเยอะ

ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราก็พยายามทำงานส่งเสริมป้องกันมากขึ้น
หรือการ ดูแลปฐมภูมิคือการเน้นการป้องกันโรคมากกว่าอืมก็

แต่คุณหมอครับขอกลับมาถึงกลับมาถึงเรื่องของเตียงที่ให้คนไข้นอนตรงพื้น
คนก็จะมองว่าโอเคเตียงไม่พอไม่เป็นไรเข้าใจ

เตียงเนี่ยเป็นอย่างนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ

โรงพยาบาลอื่นอีกเยอะแยะเลยครับที่เป็นแบบเดียวกัน

เพราะเราเคยลงพื้นที่มันเป็นบางเวลาครับมันบางเวลา
ถามว่าเอาเตียงให้ผมเนี่ยผมก็ไม่อยากได้
เมื่อก่อนนี้นะครับเรามีหกสิบเตียงเนี่ยนะครับ

บางฤดูการเช่นอะไรครับ
บางอย่างเช่นอ่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเอ่อ
ทางอาจารย์หมอที่โรงพยาบาลวิชายุทธ์นะครับ
กับมูลนิธิพิทักษ์ดวงตาที่ลำปาง
ช่วยผ่าตัดตาต้อกระจกให้ชาวบ้านเนี่ย
มีนอนเป็นร้อยคนเลยครับในโรงพยาบาล ครับ

คุณหมอคะที่ผ่านมานี่คือคุณหมอเคยขอเรื่องของเตียง

เพราะผมอยากจะทำงานส่งเสริมป้องกันในโรคที่ป้องกันได้
ในช่วงที่เป็นโรคที่มันระบาดได้

ให้มันลดน้อยลงเพื่อคนไข้จะไม่ต้องมานอนโรงพยาบาล

อันนี้คือเป็นความ ตั้งใจ ค่ะ ชาว บ้านก็ไม่ป่วยด้วยใช่ครับ ลดต้นทุนของโรงพยาบาลครับ

เราเข้าใจความตั้งใจของคุณหมอและพยาบาลทุกคนเลย
โรงพยาบาลอุ้มผางอยู่ในพื้นที่ที่แบบห่างไกลหน่อย

ขอบคุณนะฮะท่านผอโรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตาก

นายแพทย์วรวิทย์ตันติวัฒนทรัพย์ได้ชี้แจงทั้งสองเรื่อง
เรื่องของกระดาษกาวเทปกาวที่มาพัน
ไม่ได้พันแผลอันนี้ใช้ได้นะครับ
แล้วก็เตียงที่อยู่ตามพื้นเป็นช่วงฤดูกาล
และที่สำคัญเขาก็ดูแลอย่างเท่าเทียม
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยถึงแนวทางกันเพิ่มเติมหน่อยดีกว่านะคะ
พูดคุยกับอีกหนึ่งสายค่ะ ดรนายแพทย์ปองพลวรปานิรอง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากอยู่ในสายกับเราแล้ว

ภาพแบบนี้มันออกมาเตียงนอนคนไข้อยู่ตามพื้น
มันก็กลายเป็นความคิดที่ว่าน่าอเน็ตอนาจใจ

แบบนี้เราจะช่วยแก้ไขดูแลทางโรงพยาบาลเขายังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ก็ได้มีการช่วยเหลือ
ก็คือถ้าสมมุติตอนนี้จำนวนเตียงของทางโรงพยาบาลอุ้มผางนั้นเต็ม
ทางโรงพยาบาลนั้นทางท่านผู้อำนวยการ
ก็จะใช้เป็นวิธีเตียงเสริมไปก่อน
ก็จะช่วยในการ ทำให้คนไข้นั้นไม่ไม่ไม่ไม่ลำบาก
นะครับ ครับคุณหมอฮะ เตียงเสริมกับเตียงพื้นนี่เหมือนกันไหมฮะ ครับ
คือคือเตียงเสริมของหลายโรงพยาบาล

โรงพยาบาลอาจจะเป็นเตียงเป็นเหมือนเตียงพับ

แต่ว่าด้วยบริบทหรือสภาพของ ชาวเขา
หรือ คนต่างด้าวแถวอุ้มผาง
เขาอาจจะชินกับเป็นเตียงพื้นนะครับ
ทางคุณหมอวรวิทย์ที่ผอโรงพยาบาลอุ้มผาง
ก็อาจจะ จัดตามบริบทของคนไข้ในบริเวณแถวนั้นนะครับ
ค่ะ ทีนี้สอบถามทางสอบถามคุณหมอเพิ่มเติมนะคะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างทางตัวผอหมอตุ๋ยเองบอกว่า

แต่ว่าทางเราเนี่ยยังไงก็จะจัดไปให้
หรือว่าต้องเป็นการร้องขอจากทางโรงพยาบาลก่อนคะ อ๋อคือถ้าทางมีผู้มีจิตศรัทธานะครับจะ บริจาคอย่างเช่นเครื่องมือแพทย์หรือครับ
จาคเงินให้กับทางโรงพยาบาลอุ้มผางเนี่ย
ผมว่าทางโรงพยาบาลเขาก็ยินดีรับ
แต่โรงพยาบาลเขาก็อาจจะไม่ได้แบบว่าไปออกสื่อ
เพื่อที่จะขอร้องหรือ ขอรับบริจาคทางสื่อ
แต่ถ้าสมมุติมีผู้มีจิตศรัทธาอยากจะไปบริจาค
ผมว่าทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็คงยินดีรับ
คงไม่น่ามีปัญหานะครับ อืมนะครับ
โรงพยาบาลอุ้มผางถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาล
ที่รับภาระค่อนข้างหนักมานานแล้วเราก็ทราบกันดีใช่ไหมครับ
ท่านรองครับท่านรองมีแนวทางในการที่จะดูแลโรงพยาบาลเหล่านี้อย่างไร

ตอนนี้ทางทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ได้มีการจัดสรรเงินงบประมาณช่วยเหลือให้กับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก
แล้วก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก
ก็ได้มีการจัดสรรให้กับโรงพยาบาล ชุมชนที่อยู่บริเวณชายแดนไทยที่ติดกับพม่านะครับ
เราก็มีอีกหลายโรงพยาบาลที่ที่มีปัญหาเช่นนี้
อย่างเช่นโรงพยาบาลพบพระแม่ละมาดท่าสองยางนะครับ
ที่จะต้องรับภาระดูแลคนที่ไร้สัญชาตินะครับ
แล้วเราไม่สามารถที่จะเก็บค่าบริการได้นะครับ
ตอนนี้เราก็ได้มีการจัดสรรทั้งในเงินของเงินผู้มีปัญหาสถานะสิทธิ์หรือทเก้าเก้านะครับ
ให้กับทางโรงพยาบาลทั้งห้าแห่งของ ชายแดนตากติดกับพม่านะครับ ครับ
ครับคุณหมอครับอีกหนึ่งคำถามครับ
ช่วยยืนยันหน่อยว่าการที่ผู้ป่วยมีห้องนอนมีเตียงนอนกับที่นอนพื้น
นี่คือการดูแลที่เรียกว่าได้มาตรฐานเท่าเทียมกัน
ไม่ใช่แบบแบงค์ชาติเดี๋ยวจะถูกมองว่าเป็นแบบนี้อีกครับคุณหมอฮะ ครับ
ก็คือทางโรงพยาบาลอุ้มผางนะครับ
ก็ได้พยายามที่จะให้บริการผู้ป่วยให้ได้ดีที่สุดนะครับ
แต่ก็คือบางครั้งอาจจะไม่ได้มาตรฐาน ตามมาตรฐานสากล
แต่ว่าให้บริการที่ดีที่สุดตามบริบทของสภาพพื้นที่
แล้วก็ด้วยงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ
ครับเอาละครับ แต่ก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้มีการช่วยเหลือ
บางครั้งอาจจะดีกว่าโรงพยาบาลอื่นๆ เช่นนะครับ อืม
ยังมีอาหารให้ให้กับคนไข้ญาติคนไข้กินทั้ง สามมื้อเลย ค่ะครับ
ยังมีรถรับส่งไปถึงที่บ้านนะครับ
รับมาจากที่บ้านมาถึงโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลกลับไป
ก็ให้บริการอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ครับ
ขอบคุณมากครับเพราะว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นประเด็นที่ถูกมองหนึ่ง

เรื่องของการแบ่งชนชั้นในการรักษาหรือเปล่า
แล้วก็สามเรื่องของอื่นอีกอุปกรณ์ที่แบบไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นชี้แจงไปเรียบร้อยแล้ว
อย่างโรงพยาบาลอุ้มผางเองถือว่าเป็นหนึ่งโรงพยาบาลตัวอย่างนะคุณ
ถูกต้องเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลสองแผ่นดิน
เพราะว่ารักษาคนไทยแล้วก็ยังรักษาคนไร้สัญชาติ

เขามักจะพาไปที่โรงพยาบาลอุ้มผาง
และเราเองก็จะได้เห็นการทำงานของโรงพยาบาลนี้บ่อยด้วย
ใช่แล้วค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์
ผู้ช่วยพยาบาลพยาบาลทุกคนเลย นะคะอืม นะครับ